บ้า มาเบรกนี้

ถ้าให้ง่ายๆก็คือเวลาเรา shake hand

เสิร์ฟแบบเดี่ยวกับเสิร์ฟแบบคู่
ถ้าเสิร์ฟแบบเดี่ยวเนี่ย เราจะเสิร์ฟ ลูกถึงหลัง อย่างเงี้ย อืมอ่าฮะลูก เนี้ย
อยู่เหนือหัว ใช่ แล้วก็ เออหัวเราหรือหัวไอ้เดี่ยวครับถ้าหัวไอ้เดี่ยวนี่เราจะลำบากมากเลย
ทนนิสแล้วเทนนิส นี่
อะอันนี้แบบแบบแบบเดี่ยวแบบเออ แบบแบบ คู่ อะแบบคู่

อ๋อ เห็นไหม อ่าใช่เวลาเราเสิร์ฟเนี่ย

ตายแล้วพี่ผมแขน สั้นด้วย ตาย
ขึ้นยังไงเนี่ย เออขอโทษกลัวมันจะเลี่ยพื้น
ห้ามเลยสะดือ สูง ห้ามเลย ห้ามต่ำกว่าสะดือไม่ปีเวลาเวลาเสิร์ฟเวลา
เสิร์ฟจะโดนหน้าก่อนนะครับ ไม่โดนละอายเลยนะเฮ้ย มาแล้ว เดียว อันนี้หยอดก่อน
หยอดหยอดหยอด ลูกหยอดก็จะมีหยอดโฟร์แฮนด์แล้วก็หยอดแบ็คแฮนด์ โฟร์แฮนด์ โฟร์แฮนด์ หยอดโฟร์แฮนด์ โอ้
เวลาหยอดจับจับไม้เหมือนตอนที่หนูบอก V shape อะค่ะ เราจะเข้าอย่างนี้ ใช่ ใช่ ครับผม ใช้ข้อมือ
หรือทั้งแขนเลย แค่แค่
ข้อมือเบา อะยอ แบ็คแฮนด์ด้วยไหมแบ็คแฮนด์ด้วยไหม
Backhand backhand เมื่อกี้ forehand จับอย่างนี้แบบ V shape ใช่ไหมคะ แต่แบ็คแฮนด์เนี่ยเอานิ้วโป้งขึ้นมา Backhand อ๋อมีงัดด้วยเหรอ?
มันต้องงัดด้วยเห รอ คือเหมือนแบบ ถ้าเราหยอดอย่างเงี้ย

เวลา ใช่ ต้องต้องกะให้ลูกอยู่ข้างหน้าเรา นิดนึง
คือเบสิกการตีของทุกคนเนี่ย
เวลาเริ่มแรกเขาจะให้เด็กชี้นิ้ว

ต้องถอย อ๋อ ชี้ถอย

น้ำหนักที่ตีของลูกตบจะได้หนัก

อืม ดู อืม

ทำไมต้องน่าเครียดแค้นกัน
เอาให้โดนลูกนะ
เออเออเออ
เวลานะ

มันออกกำลังกายก็ดี แต่ถ้าอยากจะเล่นแบบจริงจัง อืม

เพราะว่าต่อไปในกีฬาแบดมินตันก็จะเป็นที่รู้จัก
แล้วก็บูมมากขึ้น ใช่เป็นกีฬาอาชีพได้ดีขึ้น ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย เล่นกีฬาแบดมินตัน เป็นอาชีพได้
ผมก็เลยอยากจะฝากอีกอย่างหนึ่งเป็นสิ่งที่ผมถนัดนะพี่หอยนะ
ครับผม เรื่องลูกหยอดเนี่ยสำคัญมาก

โอ้ยนะครับวันนี้เราต้องขอขอบคุณน้องแนทด้วยครั
ขอบคุณมากครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องนัทนิชาออนจินดาผลมากเลยนะครับ
ที่มานั่งพูดคุยและยังใจดีช่วยสอนแบดมินตันให้กับสามลิงเอ้ยสามพิธีกรของเราด้วย
เอาไว้โอกาสหน้ามาเมามันกวนด้วยกันอีกนะครับ
นั่นไง หมดเวลาอีกแล้วกำลังมันเลย

ดังนั้นตัวเองอย่าลืมนะคะ เจอกันทุกวันเสาร์สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จ้า
ก็เดี๋ยวมีเบื้องหลงเบื้องหลังอะไรมาให้ดูกันนะคะ นี่ข้างล่างนี้เลยไปกดไลค์กันด้วย
ครับผมแต่วันนี้ผมอาจจะไม่ใช่คำคมครับ แต่ผมขอฝากถึงน้องแนทด้วย ค่ะ

พี่จะไม่หล่อเหมือนโดมแต่พี่ก็ใช้โฟมที่โดมใช้นะครับ

ไปเถอะไปแล้ว

ไปด้วยมันมาก ผมชอบคุณนะ

นิ้วโป้งลงมา

สวัสดีครับ